อยู่ด้วยกันทุกภาคอะสี่ภาค มีทั้งหมด สิบแปด กลุ่มจังหวัด นะ
มีทั้งหมด เจ็ดสิบหกบวกหนึ่งจังหวัด เราต้องนึกถึงคนเหล่านี้ด้วย
ไปด้วยนอกจากตัวเอง แล้ววันนี้ผมไม่ได้เคยคิดถึงตัวเอง
ทุกคนไม่คิดตัวเอง คิดแต่เพียงว่าเราจะเดินหน้าประเทศได้อย่างไร เข้ม เข้ม
ในสถานการณ์ที่มันมีความขัดแย้งสถานการณ์ที่มีความจำกัดในบางเรื่อง
แต่ผมยืนยันว่าหลายประเทศเข้าใจนะ
โดยเพราะเพื่อนเราที่มาวันนี้เขาเข้าใจเรานะ
เราจำเป็นที่ต้องปรับปรุงประเทศของเรา
เพื่อจะเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง และอะไรที่เป็นสากลในอนาคตนะครับ
อย่าไปถ้าไม่เชื่อ ไปถามดูที่คนที่พูดอะ
เขาจะทำยังไงถามเขา อย่ามาถามผมว่า
เอ๊ะทำอย่างนี้ ก็ผมทำในสิ่งที่ผมอธิบายมาตลอดเวลา
แต่ไอ้คนอีกพวกที่ไม่อธิบายทำที่จะทำอะไรก็ทำ
ผมไม่ใช่อย่างนั้น ผมฟังทุกคนนะจากสื่อบ้าง

จำเป็นต้องรับ เพราะผมต้องรับฟังข้อมูลจากทุกคน นะ
หลายอย่างมาทางศูนย์ดำรงธรรม
เหล่านี้มันทุกคนก็เรียนรู้ศึกษา
ถ้าเราไม่รู้เขาคิดอะไรเราก็แก้อะไรไม่ได้

ให้มันตรงแต่ในภาพรวมอธิบายเขา

เรามีศักยภาพมากมาย
แต่เราไม่ใช้ศักยภาพของเราเอง

มากลับสู่วิกฤตสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่

ประชาชนประเทศไทยทั้งสิ้น

ต้องปรับตัวตัวเองปฏิรูปตัวเองก่อน
ปฏิรูปจากไหนปฏิรูปจากใจของตัวเอง สิ่งที่จะทำให้ท่านมีความสุขได้มีอย่างเดียวรักกันให้มาก ร่วมมือกับรัฐบาลผมขอแค่นี้ได้ไหม ถ้าได้ปรบมือ
ขอแค่อย่างเดียว ผมให้ท่านในทุกอย่างชีวิตผมก็ให้
แต่คงไม่มีใครเอาชีวิตผมอยู่แล้วไปเลี้ยงอะคงไม่มีใครเอาผมไปเลี้ยงดู นะ
แต่สิ่งที่ผมให้ทุกคนเนี่ยให้หัวใจเข้าไปหมดแล้ว
ให้ความหมายดีทุกอย่าง อย่างไรก็ตามประเทศเรามันประกอบคนได้หลายส่วนหลายฝ่าย
มันก็ต้องมีสิ่งที่มันบกพร่องสิ่งที่มันมีปัญหาอยู่บ้างเราก็แก้ไปสิครับ
ไม่ใช่เอาปัญหาเล็กน้อยมาตีกันใหญ่ทั้งหมดมันไปไม่ได้ทั้งหมดอะ
ผมก็ไม่อยากจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครอยู่แล้วนะ
ฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องขอโทษประชาชนทุกคนว่า
ผมอาจจะมีกริยาที่ไม่เหมาะสมบ้าง เพราะผมเป็นมนุษย์
ผมเป็นคนที่ร้อนใจทุกเรื่องที่ทำงานออกไป เพราะฉะนั้นการที่สื่อสารออกไป
แล้วทำให้ผมเกิดความขัดแย้งผมทนไม่ได้แค่นั้นแหละ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีหลักการเหตุผลในการที่จะเชื่อจะฟังนะครับ
พูดเยอะนะเพราะฉะนั้นเราต้นน้ำดูฝนดูแลรักษาป่าข้างบน
ป่ากับวันนี้เราต้องตีเส้นให้ได้ว่าภายในปี หกสิบ เราจะเพิ่มปริมาณป่าได้เท่าไหร่
เอาพื้นที่มาจัดสรรให้ประชาชนได้เท่าไหร่ทุกจังหวัด
การที่จะยึดพื้นที่คืนมาอาจจะฟังดูรุนแรงแต่ยึดยึดคือยึดให้รู้ว่าผิดกฎหมาย
แต่ทำไงจะให้เขาถูกกฎหมายแล้วเขาอยู่ได้ในพื้นที่ที่เป็นป่าเสื่อมโทรม
แล้วก็ช่วยกันปลูกป่าไปด้วย เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นอย่าไป คือถ้าผิดก็ต้องรับว่าผิดก่อน
ไม่ใช่ว่าผิดแล้วถูกตลอดโดยที่ไม่ยอมรับกฎหมายมันไปไม่ได้
ทุกประเทศเขาไม่ทำแบบนี้นะปล่อยปละละเลย อย่างน้อยก็อยู่ในพื้นที่ที่มันจะต้องที่มันมันเสื่อมโทรม
แล้วก็ปลูกป่าไปด้วยดูแลป่าไปด้วยอันนี้เป็นภารกิจที่มอบหมายไปแล้วนะครับ